อีกเรื่องหนึ่งที่จะให้คุณผู้ชมดูค่ะ
ผู้ชายคนนี้นี่คือเขาก็แต่งตัวคล้ายตำรวจ
แต่พฤติกรรมของเขาไปทำอะไรบ้างล่ะ
โกงเงินทั้งขโมยของทั้งหลอกลวงทั้งข่มขู่ชาวบ้าน

นี่ค่ะดูข่าวนี้จะได้ตรวจสอบไปพร้อมกันเลย
เพราะว่าหลายคนตอนเห็นรูปนี้ทุกคนก็ตั้งคำถามว่า

โอ้โหนี่แต่งกายในเครื่องแบบเลยนะฮะ
เขาก็มีการโพสต์แชร์แล้วก็เขียนแคปชั่นด้วย
บอกว่าตอนเด็กไม่ตั้งใจเรียนโตมาถึงต้องมาแอบอ้าง
แต่งตัวเรียนแบบเจ้าหน้าที่ตำรวจหลอกลวงชาวบ้าน

ผู้ชายคนนี้กลางวันนะแต่งตัวคล้ายตำรวจ

กลางคืนแอบย่องไปขโมยของในโรงงาน
คุณแล้วเขาบอกว่าขโมยของไปแล้วเป็นล้านเลยนะ
ผู้เสียหายแจ้งความกับตำรวจแล้ว
แต่ตำรวจจับตัวไปแล้วก็ปล่อยออกมา
เดี๋ยวดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะ
ต้องอะไรเซลล์คุยกับกูแล้วคนที่มึงเอาไปขายน่ะ บอกเขาเบิดแล้ว เอามาน้ำโตทั้งเบิดโตไปขายอยู่ใสเขานำได้เบิดต้อง โอ้เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้วันนี้เนี่ยนักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับผู้หญิงในคลิปนี้

เธอชื่อว่านางโสพิดาแก้วก่าเจ้าของร้านมูนาโชคบุญมา
เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ชายในคลิปน่ะ
คือนายอนุชาเขาเคยเป็นเซลล์มารับของในร้านไปขาย

หลังจากนั้นก็เลยเลิกส่งของแล้วก็เลิกติดต่อกันไปเลยนะคะ

ในโกดังสินค้าเนี่ยสินค้ามันหายไปไง
ทีนี้ทางผู้เสียหายเขาก็เลยเออไปเปิดกล้องวงจรปิดดูดีกว่า
เอ้ามีคนเข้ามาดูสิเดินเข้ามาในโกดัง
แค่เห็นตรงนี้นะเจ้าของเขารู้เลยว่า
นี่คือนายอนุชานี่นะทีนี้ทำยังไงอะ
เจ้าของเขาก็เลยคิดแผนต้องจับขโมยให้ได้ดักรอค่ะ
อันนี้ภาพในกล้องวงจรปิดนี่คือคืนวันที่ยี่สิบมกราใช่ไหม
ดังนั้นคืนวันที่ยี่สิบสามมกราก็ดักรอเลย ปรากฏว่ามาจริงๆค่ะครับ
นายอนุชาเข้ามาขโมยของอีกรอบนึงรอบนี้แหละจับได้แบบคาหนังคาเขาเลย
เจ้าของร้านเขาก็โทรแจ้งตำรวจสุดท้ายนะ
นายอนุชาหนีไปได้ก่อนทีนี้จากการตรวจสอบอะ
อะไรบ้างล่ะในโกดังที่โดนขโมยไปก็มีไฟแชคเอาไปสี่รัง
รังนึงเนี่ยประมาณพันชิ้นสี่รังก็สี่พันชิ้น
แล้วก็พวกซุปไก่สกัดรังนกต่างเนี่ย
หายไปเป็นสิบรังนะคะรวมรวมแล้วมูลค่าเนี่ยนะ
มันสามแสนสี่แสนเลยนะทีนี้ทางฝั่งผู้เสียหาย
เธอก็เลยไปแจ้งความที่สพบึงการค่ะ
แล้วก็มีการติดต่อให้นายอนุชามาเคลียร์กันหน่อย
เคลียร์ที่โรงพักหน่อยซิซึ่งในคลิปเนี่ยนะ
เขาก็มาเคลียร์เขาก็ยอมรับผิดแต่ยังไม่ยอมจ่ายตังค์ที่ขโมยไปอะ
เออคือยังไม่ยอมจ่ายตังค่าสินค้าที่ขโมยไป
แล้วตัวนายอนุชาเนี่ยเขามีพฤติกรรมอย่างที่บอกค่ะ
แต่งตัวเรียนแบบเจ้าหน้าที่บางทีก็ไปหลอกลวงชาวบ้าน
ผู้เสียหายในพื้นที่ก็มีอีกเพียบเลยนะ
แค่คดีแต่งตัวเรียนแบบอะไรนี้ก็โดนแล้วนะ
เออทีนี้เขาก็เลยบอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยจับกลุ่ม

อย่าเรียกมาคุยแล้วก็ปล่อยตัวไปได้ไหม
เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะไปหลอกลวงชาวบ้านอีกแค่ไหนนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็มีการสอบปากคำ
ตัวนายอนุชาเขาก็รับสารภาพ
ว่าเขาเข้าไปขโมยของจริง
แล้วทีนี้พอตำรวจเห็นว่านายอนุชาเนี่ยเขาไม่ได้หลบหนี

คือเหมือนกับเขาก็นัดหมายนะว่าเดี๋ยวมาเจอกับพนักงานสอบสวนอีกทีนึง

ซึ่งผู้เสียหายเนี่ยเขาก็เขาก็อยากให้นายอนุชาเนี่ย
ใช้เงินมาชำระเงินมา ครับ
ส่วนทางอาญาทางฝั่งผู้เสียหาย

ตอนนี้ก็แจ้งข้อหานะคะ
คือบุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืน

ไอ้เรื่องแต่งเครื่องแบบแต่งอะไรนี่ด้วยนะ